เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีที่สำคัญของครอบครัวน้องลักษณ์จากจังหวัดนนทบุรีที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้ปรึกษากันมาไหมครับ

เห็นบอกว่าเคยดูรายการเราติดตามรายการเรา
ก็น่าจะรู้นะครับว่าแนวคำถามเป็นยังไงนะครับ

ขอเชิญน้องรักมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
แต่น้องรักต้องเลือกก่อนว่าหนูจะตอบเรื่องไหน
พอหนูเห็นในคำถามหนูเห็นโจทย์แล้วทั้งห้าเรื่องนี้
เรื่องนี้ฉันตอบได้หนูตอบเลย
นะลูกนะแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับคนในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองฟุตบอล
เรื่องที่สามเพลงลูกทุ่ง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยป๕

เรื่องบ้านของเราครับ
บ้านนี้น้องรักอยู่มากี่ปีแล้วครับ

แสดงว่าเพิ่งย้ายเข้ามาเหรอลูก

แล้วใครอยู่บ้านหลังนี้มากที่สุด

ใครเป็นคนทำความสะอาดบ้าน
แม่แล้วก็ผมกับน้องครับ

เห็นบอกว่าในบ้านหลังนี้นะของเล่นเยอะมากเลย
แล้วเห็นบอกว่ามีสำล้ออยู่คันนึงเนี่ยของใครครับ

เฮ้ยแต่มีหัวเราะอย่างนี้แสดงว่าต้องมีบ้างแหละ

นึกถึงรูปรถคันนี้ไว้ให้ดีนะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

กระโปรงรถคือสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน

ตัวเลือกที่สี่สีแดง
ของเล่นชิ้นนั้นแม่ซื้อมาจากตลาดนัด

เป็นของเล่นของน้องลิลลี่
ผมก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่า

น้องรักเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงินครับ
ถ้าถูกหนึ่งข้อมันมีผลกับข้อต่อไป
ถ้าเราจะลุ้นเงินล้านเราต้องไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียว
เพราะฉะนั้นสมาธิดีนะครับคนในครอบครัวต้องช่วยกัน
น้องรักจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อแมนขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องวุ้น

และเรื่องภาษาไทยป ห้า
เรื่องฟุตบอลค่ะ

เชิญพ่อแมนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าออกมาหน้าจอมีเขาเตะก็ดูเลย

พอทราบประวัติเขาบ้างไหม

ที่เราชื่นชอบเขาเนี่ยเพราะว่ามันมีความชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ผมว่าพ่อทำได้ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
ชนะทิพย์สงกระสินเป็นคนจังหวัดอะไร
ก็คือเกิดจังหวัดอะไรนั่นเองนะฮะตัวเลือกที่หนึ่งนครปฐม
ตัวเลือกที่สองนนทบุรีตัวเลือกที่สามพระนครศรีอยุธยา
ตัวเลือกที่สี่ปฐุมธานี ผมก็ติดตามเขามาได้สองปีแล้วครับ
แต่ก็ไม่ได้รู้ประวัติเขามากมายส่วนมากจะดูการเล่นของเขาครับ
ข้อหนึ่งครับ นครปฐมครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนครปฐมครับ

ผมก็ถือว่านั่นคือคำตอบนะครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเลิฟแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเลิฟขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องวุ้นเรื่องเพลงลูกทุ่งเรื่องภาษาไทย
ปห้า เพลงลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่งขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องเลิฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพลงที่ร้องบ่อยแล้วก็ได้ทิพย์มากที่สุดคือเพลง

แล้วอย่างเพลงดังล่ะลูกอย่างเช่นเลิกคุยทั้งอำเภออย่างนี้

เขาจะร้องกันสองคนพี่น้องใช่ป่ะต้นฉบับ
ก็คืออีกคนนึงก็คือน้องลิลลี่ใช่ไหมครับ

เคยรู้จักหน้าได้ไหมรู้จักใช่ไหมลูก
คำถามอยู่ตรงนี้ครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น มีชื่อจริงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสุพรรณสาเวทกามา
ตัวเลือกที่สองรัชนกสุวรรณเกต
ตัวเลือกที่สามชุติมาโสดาพัก
ตัวเลือกที่สี่นารีนาศเชื้อแหลม
หนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งครับ
ผู้ชายหนูชอบพี่โกติครับ
ผู้หญิงหนูก็ชอบพี่ลิลลี่ครับ
เลือกข้อสามครับ ชุติมา โสดาพันธ์
ตัวเลือกที่สามชุติมาโสดาพักครับ
ถามหน่อยว่าหนูมั่นใจแค่ไหนกับที่หนูตอบไป

เอาล่ะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

ลุงจริงแล้วนี่ถนัดไหมกับการขายวุ้น

วุ้นของเรามีกี่ชนิดครับ
วุ้นที่ทำขายมีอยู่สาม สามอย่างตอนนี้ก็

วุ้นสีวุ้นกะทิวุ้นหน้ากะทิ

กล่องหนึ่งก็ถ้าเป็นวุ้นหน้ากะทิก็จะสิบสี่ชิ้นถ้าเป็น
ถ้าเป็นวุ้นสีก็จะใส่สิบห้า

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
วุ้นน่าทานมากเลย

ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้แล้วก็จะมีระคังให้ระคังเนี่ยก็คือต้องตีหยุดเวลาแต่วันนี้ลุงอยากได้ผู้ช่วยไหมครับ
ไม่ได้ลูกเลิฟโถพ่อคุณ น้องรักเชิญครับ นางเรียกเสนอตัวเลยนะเลิฟอะ เชื่อแล้วแมนว่าเป็นคนแบบ alert จริงๆก็เดี๋ยวช่วยกันสองคนแม่ลูกนะครับ
วันนี้โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือบรรจุวุ้นใส่กล่อง
กล่องละสิบสี่ชิ้นจำนวนสิบห้ากล่องภายในเวลาสามนาทีครับ
วุ้นก็ทำมาประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะก็สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น
เพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาค่ะ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ

และรวมทั้งอาชีพนะครับเขาก็ช่วยครอบครัวทั้งหมดเลยคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยครับคุณผู้ชมว่าครอบครัวของน้องรักจากนนทบุรีจะสามารถพิชิตโจทย์สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนสักครู่เดียวครับ บรรจุวุ้นใส่กล่องกล่องละสิบสี่ชิ้นจำนวนสิบห้ากล่อง
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร